ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ที่นนทบุรีนะคะ
คือชาวบ้านในพื้นที่เขากลัวมากเลยกังวล
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาไม่ได้เมาอย่างเดียว

บอกว่าลองยิงปืนเล่น
อยากลองยิงปืนเล่นหน้าบ้าน

มีข่าวเรื่องปืนเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
คนได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงปืนก็โหตกใจนี่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจสพปักเกร็ดไปจับผู้ชายคนนี้ค่ะ
นายมนตรีพัฒน์อายุ๓๒
ของกลางคุณผู้ชมลองดูนะคะของกลาง ปืนแบล็งกันเก้ามมสองกระบอก
แมกกาซีนสี่แม็กซ์กล่องบรรจุอาวุธปืนสองกล่อง
กระสุนปืนแบล็งกันสิบเจ็ดนัด ปลอกกระสุนปืนแบล็งกันอีกสามปลอก
นี่ค่ะ โอ้โหแบล็งกัน เพิ่งจะมีข่าวครับ

คือช่วงประมาณเช้ามืดวันนี้นะคะตีสามครึ่งตีสี่ได้ค่ะ
ตำรวจสายตรวจสพปักเกร็ดได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสภ.ปักเกร็ด
คือชาวบ้านเขาแจ้งไปเขาบอกเขากลัวกันมากเลย
มีผู้ชายคนนึงยิงปืนเสียงดังมาก
ชาวบ้านก็แตกตื่นกลัวว่าจะได้รับอันตราย
พอแจ้งเจ้าหน้าที่สายตรวจเขาก็มานะคะ
เขามีโครงการของเขาค่ะสายตรวจนนทบุรีเข้มแข็งไปให้ไวจับให้ได้

คือตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุนะคะไปเจอนายมนตรีพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ยืนเมาอยู่หน้าบ้าน ตำรวจถาม ว่าเอาปืนยิงทำไมเนี่ย
มายิงปืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าอ๋อเครียดอยู่บ้านคนเดียวมันเครียด
เลยเอาปืนมาลองยิงเล่นหน้าบ้าน

โอ้โหแล้วก็ยอมรับว่าเนี่ยที่ชาวบ้านแจ้งตำรวจผมเอง
ผมเองนี่แหละตำรวจยึดของกลางเอาไว้ค่ะ
นำตัวขึ้นรถส่งสพปากเกร็ดเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบประวัติด้วยนะคะปรากฏว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดด้วย
มีประวัติเรื่องของคดียาเสพติดก็เลยถูกแจ้งข้อหาความผิด
พรบออาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืน
เรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะเรื่องของการเสพ
แล้วก็เรื่องของการขี่ยานพานะขณะที่เสพยาเสพติด
ทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวหรือตกใจกลัว
ค่ะก็โดนไปหลายข้อหาหลายเรื่องเลยอะค่ะ ครับ